ตัวเลขผู้ติดเชื้อวันนี้เนี่ยนะคะมีผู้ติดเชื้อเนี่ยหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ราย
โดยในจำนวนนี้เป็นผู้ติดเชื้อใหม่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ ราย
แล้วก็ติดเชื้อในเรือนจำอีกหนึ่งร้อย
อดผู้เสียชีวิตในช่องสีเหลืองนะคะแปดสิบเอ็ดรายค่ะคุณผู้ชม
ส่วน ยอดผู้เสียชีวิตสะสมเนี่ยนะคะ สามพันสี่ร้อยยี่สิบสอง ราย
แล้วก็มีผู้ป่วยที่หายกลับบ้านเนี่ย ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด รายนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเลขคนที่ยังอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลหรือว่าโรงพยาบาลสนามก็มีเป็นหลักแสน
อย่างหนึ่งเนี่ยที่ไปตรวจสอบดูตัวเลขคนที่อาการหนักเนี่ยนะคะ
อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบห้า รายของวันนี้ และผู้ป่วยที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ย
รายนะคะ ใช่ค่ะ ครับยังเยอะอยู่นะฮะ
ทีนี้ตัวเลขผู้ติดเชื้อของเราก็ยังเป็นหลักหมื่น
เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายล่ะค่ะก็ยังคงทำงานอย่างหนัก
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่ปัตตานีหน่อย
ปัตตานีเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในสิบสามจังหวัดที่เป็นจังหวัดสีแดงเข้ม

อาชีพที่เขาทำงานหนักไม่แพ้บุคลากรทางการแพทย์ก็เนี่ยแหละค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่เก็บขยะนะคะ
ซึ่งเขาก็จะต้องเก็บขยะเป็นขยะติดเชื้อของผู้ป่วยโควิด สิบเก้า
ถ้าเกิดใครที่เคยใส่จะรู้เลยว่ามันร้อนเหงื่อไหลใครย้อย
แต่เขาก็ต้องทำงานอย่างต่อเนื่องนะคะเรียกว่าสู้ไปบนความเสี่ยงเลย
ซึ่งเราไปพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ที่เก็บขยะติดเชื้ออย่างนายอรันแดงแก้ว
เข้าไปเก็บขยะของผู้ป่วยไปเก็บเสื้อผ้าของผู้ป่วยโควิด
ทีนี้พอเอาขยะออกมาแล้วเนี่ยต้องใส่ถุงหลายๆชั้นเลย
หลังจากนั้นชั้นสุดท้ายเนี่ยต้องใส่ถุงสีแดง ครับ
ก็เพื่อจะได้รู้ว่าอันนี้เป็นขยะติดเชื้อไม่ให้เชื้อมันแพร่กระจาย
คุณอรันนะบอกว่าทำแบบนี้ทุกวัน
แล้วแต่ละรอบที่ต้องใช้เวลาในการเก็บขยะ
คุณสืบสกุลคุณผู้ชมดูสิมันใช้เวลานานมากนะ

ขยะต่างเสื้อผ้าต่างของผู้ป่วยก็จะเยอะขึ้น
การทำงานแบบนี้เนี่ยอาชีพคนเก็บขยะติดเชื้อนี่เสี่ยงมากเลยนะคะ
กับการไปสัมผัสเชื้อโดยตรงถามว่าคุณอรัน
กลัวไหมกลัวนะคะคุณผู้ชมแต่ก็ต้องทำอะ
ดังนั้นบางทีกลับมาถึงบ้านปวดเมื่อยไปทั้งตัวเลย
แต่ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดคุณอรันบอกแบบนี้
คือพี่เขาบอกยอมรับเลยกลัวจริงขยะติดเชื้อเยอะเลยคุณ

เสื้อผ้าที่ผู้ป่วยสวมใส่เอ่ยแล้วก็อุปกรณ์อะไรต่างนานา
ที่เจ้าหน้าที่ใช้เข็มเขิมหรือแม้แต่พวกอะไรนะ
ถุงไม้ถุงมือแมสอะไรต่างเขาต้องเป็นคนเก็บทั้งหมด
แต่แม้ว่าจะกลัวแม้ว่าจะเป็นอาชีพเสี่ยง
แต่การป้องกันสำหรับพวกเขาสำคัญที่สุด

แล้วก็ดูตัวเลขของผู้ติดเชื้อที่ปัตตานีวันนี้หน่อยละกันค่ะ
รายงานมามีผู้ติดเชื้อที่ปัตตานีวันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มในช่องสีดำสี่รายนะคะ